คุณผู้ชมพาไปดูหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งดีกว่านะคะ
เขามีการปลูกผักขายผัก
ก็เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านโอท็อปวิลเลสเลยนะคะ
เขามีการปลูกพืชปลูกผักสร้างรายได้ให้กับชุมชนยังไงบ้าง

ไปที่หมู่บ้านโอท็อปวิลเลจตำบลไตรตรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เมื่อเข้าไปในหมู่บ้านคุณผู้ชมจะเห็นแบบนี้
เป็นแบบแปลงผักเยอะแยะมากมายหลากหลายชนิดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นมะเขือต้นพลู
สารพัดพืชผักสวนครัวที่คุณผู้ชมเห็นมันเยอะมากเลย

ซึ่งสวนผักนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานนิทานพื้นบ้านเรื่องเท้าแสนปม นะคะ ค่ะ
โดยนางสุขศรีสิทธิประธานกลุ่มแม่บ้านโอท็อปวิลเลจเนี่ยเล่าให้เราฟัง
บอกว่าแต่เดิมนะชาวบ้านในชุมชนมีอาชีพทำไร่ทำนาปลูกผักกันอยู่แล้วแหละค่ะ
ก็อยากจะนำความรู้ที่มีมาพัฒนาชุมชน
เพื่อให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลไปในตัวด้วย
วกกับว่าในตำบลแห่งนี้นะคะมีสารของเท้าแสนปมอยู่คุณ
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพสัทธาของชาวบ้าน
ก็เลยนำเอาแนวคิดเรื่องอาชีพและความเชื่อมารวมกัน
เกิดให้เป็นการทำสวนเท้าแสนปมแบบนี้ขึ้นมา
ส่วนพืชที่นำมาปลูกเนี่ยก็อยู่ดีไม่ได้หยิบมาปลูกอะไรก็ได้นะคุณนะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปฟังเสียงของประธานกลุ่มแม่บ้านกันหน่อยว่า
เขามีที่มาที่ไปยังไงบ้างถึงปลูกผักแต่ละชนิดแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ตรงนี้เราเห็นว่าเป็นบริเวณที่ใกล้กับศาลเท้าแสนปม ศาลเท้าแสนปม
เมื่อมีสารเท้าแสนปมแล้วเราก็อยากจะทำเป็นไร่ของเท้าแสนปม
สิ่งที่ที่ที่มีในสวนนี้นะคะก็จะเป็น มะเขือ
มะเขือเราคิดว่าต่อไปในอนาคตเราจะรวบรวมพันธุ์มะเขือทุกพันธุ์ไว้ที่นี่
เพราะว่ามะเขือนี้มันเป็นเรื่องของตาเท้าแสนปม
ในเรื่องเท้าแสนปมเนี่ยเท้าแสนปมจะปลูกมะเขือ
แล้วก็นำมะเขือขาวเขาเรียกมะเขือพร้าวเนี่ยนะคะที่มันลูกใหญ่เนี่ย
แกะสลักนะคะแล้วเขาเรียกว่าสารรักเขียนเป็นหนังสือเป็นสารรัก
ส่งไปให้พระธิดาใน ในเมืองไตตึง
อ่าเห็นไหมคุณมีการแบบว่าตกผลึกความคิดมาจากนิทานพื้นบ้านเรื่องเท้าแสนปมนะคะ

ซึ่งผักสวนครัวที่ปลูกทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าสร้างรายได้อย่างงามให้กับชุมชนแห่งนี้เลยนะคุณ
แล้วดูสิผักแบบงามมากเลยค่ะ
และแต่ละวันนะจะมีประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขามาสั่งจองผักสวนครัวในชุมชนเนี่ยเยอะมาก
บางคนนะเขามาถึงที่เลยเพราะว่าจะมาเลือกตัดเองที่แปลงผักแห่งนี้
จะได้ได้แบบสดแบบนี้ค่ะคุณ ดูสีเขียวน่าทานมากนะคะซึ่งรายได้นอก
จากจะแบ่งให้กับผู้ที่ดูแลสวนแล้วแล้วก็แบ่งเข้ากลุ่มแม่บ้านแล้วยังนำเข้าวัดด้วยนะเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายต่างๆของทางวัดด้วยนะคะ โอ้ดีจัง
ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านตัวอย่างเลยนะ
ที่นำเอาความรู้ที่มีมาผสมผสานกับวิถีของชุมชน
รวมถึงนิทานพื้นบ้านด้วยก็คือนำแนวคิดมานี่แหละค่ะ
จนสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ชื่นชมนะคุณเพราะว่าปกติแล้วชาวบ้านในชุมชนเขาก็ทำไร่ทำนาปลูกผักกันอยู่แล้ว
มีความรู้มีความชำนาญเรื่องของการปลูกผักกันอยู่แล้ว
แต่ว่าแถวนี้เนี่ยเขาปลูกอะไรแล้วดีแล้วก็ไปอ้างอิงจากนิทานพื้นบ้านดูซิ
ว่าแถวนี้เขาอาจจะมีความเชื่อว่าปลูกมะเขือแล้วจะดี
พืชผักสวนครัวอะไรต่างก็เลยเอาลองดูแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้
เขาเรียกว่ามีสตอรี่จะขายอะไรทุกวันนี้มันต้องมีเรื่องราว